มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ ครับเชิญครับ มูขั้นเทพแม่ เชิญครับเชิญครับ เรียกได้ว่า
มูขั้นเทพจริงๆอาจารย์หลายๆคนวันนี้เราจะต้องยอมรับนะ ตัวเล

สมัยโบร่ำโบราณตั้งแต่เขาคิดประดิษฐ์ตัวเลขมากันเนี่ย

ต้องย้อนกลับไปถึงที่ว่าไม่จำเป็นต้องคิดประดิษฐ์ตัวเลข เรียกว่าในอดีต
การใครเกิดมาก็ต้องมีเลิกยามงามดีต่างๆนานาคือก็ตัวเลขเหมือนกัน ถูกไหมฮะ วันที่เลขเนี่ยมีความสำ วันที่เกิด วันที่เกิด ดูดวงก็ดูจากวันที่เกิด

ถ้าเป็นมนุษย์ที่จะต้องใช้เรื่องของตัวเลข

เพราะมันมีความหมายของวันเดือนปีที่เคลื่อนไปถูกต้องไหม
มนุษย์ผู้ยังอยู่ในโลกียะวิสัย
ไม่ใช่แปลว่าไปบวชละต่อทางโลกนั้น
ตัวเลขต้องสำคัญตัวเลขที่เป็นวันเกิดของเรา
ตัวเลขที่วันเกิดของคนสำคัญที่เรารู้จัก
หรือจะเป็นตัวเลขทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์
ตัวเลขต่างทะเบียนบ้านเลขที่บ้าน

บ้านเลขที่บางคนแบบโอ้โหซื้อมาตั้งแพง
อยู่ใจกลางเมืองแต่ถ้าบ้านเลขที่ไม่ดี

ที่ไปได้ตัวเหตุแห่งการได้มา

บ้านเลขที่หนึ่งหรือทะเบียนรถทะเบียนหนึ่ง

เลือกไม่ได้มดดำก็เลือกไม่ได้ถูกต้องไหม

บางทีมันแบบเลขเขาก็ถูก

กำลังจะบอกให้ฟังนะว่าคนบางคนเนี่ย

เฉิดฉายแปรเปลี่ยน

วันหนึ่งเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ

อย่าอยากครับถ้าถึงคุณไม่ถึงที่

แล้วพิจารณาสังเกตว่าเราเกี่ยวข้องกับ

ในการรู้ว่าอ๋อบัตรประชาชน
เราเลขนี้อ้อบ้านเลขที่เราเลขนี้

อาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเลขไหนเห็ง

รู้เมื่อไปดูดวงไง อ๋อเหรอ

คุณเกิดวันอาทิตย์

เลขห้าเพราะอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อาทิตย์คือเลขหนึ่งมันมีหลักโหรศาสตร์เลย

เลขสี่พระพุทธเลขห้าพระฤหัสบดี

มันจะมีกำหนดเลยเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้ว
แปลว่าอะไรเราจะรู้มดดำเกิดวันอะไร
พระรหัสพระฤหัสบดีเพราะฉะนั้นมดดำก็จะเป็นมิตรเป็นคุณแก่
เลขห้าดาวพระฤหัสบดีเลขหนึ่งดาวอาทิตย์
แล้วมดดำก็ต้องห้ามถ้าเป็นทักษะนะเมื่อตั้งทักษะขึ้นมาเนี่ย
เลขที่เป็นการีห้ามใช้เพราะฉะนั้นต้องห้ามเลขเจ็ด
เพราะเจ็ดเป็นกาลีพระฤหัสบดีเป็นบริวารคือตัวเอง
คนทุกคนที่มีวันเกิดมันก็จะมีกาลีหนึ่งตัวเลข
ก็คือเรียกว่า ต้องดูด้วยว่าใครคนไหนเกิดวันอะไร

แล้วก็ต้องไปแมทอีกทีว่าคนคนนั้นเนี่ยถูกกับเลขอะไรหรือไม่ถูกกับเลขอะไร
ถ้าดูให้ลึกอีกต้องไปผูกดวงดูว่าแล้วเมื่อเอาดวงชะตานี้
เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาผูกดวงแล้ว
เลขอะไรในดวงเป็นอริมรณวินาศหรือเจ้าเรือนอริมรณวินาศ

อย่างตอนนี้ผมเห็นคนก็พูดกัน
เขาบอกว่าไม่นิยมให้คนใช้เลขสี่
คือบางคนก็จะบอกว่าไม่ให้ใช้เลขเจ็ดเลขสามอะไรอย่างนี้
คือบางทีมันไม่ใช้ไม่ได้

เราเลือกได้ทุกเรื่องไหมตัวเลขเนี่ย

โทรศัพท์ได้ บ้านเลขที่นี่ยากแล้ว เออ
เครื่องบินขึ้นสายการบินเราจะบินไปเนี่ย
แล้วต้องไปต่อสายเครื่องบิน

บางอย่างมันไม่ได้ถ้าคนดวงมันจะซวยเนี่ย

ตามศักดิ์แห่งการมีในทรัพย์

แต่ละคนเนี่ยจะเหมาะกับเลขแบบไหนอาจารย์
นี่ต้องดูตามราศีไหมหรือยังไง

เลขคู่มิตรคือเลขห้าพระฤหัสบดี

ก็คือเลขหนึ่งพระอาทิตย์เป็นกาลี

เลขคู่มิตรคือเลขหกพระศุกร์

เลขที่ไม่ควรใช้เป็นการีสำหรับอังคารก็คือเลขสอง

แล้วเลขคู่มิตรก็คือเลขสอง

แล้วเลขที่เป็นศัตรูหรือไม่ควรใช้ก็คือเลข
สามเพราะเป็นกาลีของคนเกิด อันนี้คือวันพุธใช่ไหม

เลขประจำตัวคนเกิดพุธคือเลขแปด
เลขคู่มิตรก็คือเลขเจ็ดพระเสา

เลขที่ไม่ควรใช้สำหรับพูดกลางคืนก็คือเลขห้า

ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดี
เลขประจำตัวเลขห้า

เลขไม่ควรใช้ก็คือเลขเจ็ด
ต่อไปคนเกิดวันศุกร์

เลขประจำตัวเลขเจ็ดคู่มิตรก็คือเลขแปด

พ่อแม่ไม่ได้จดเอาไว้จำไม่ได้ผิดเพี้ยน

ใช้เลขเก้าไปเลยใช่เพราะอะไรอาจารย์

เวลาคนไม่รู้วันเกิดเขาจะใช้เก้า

บางคนเนี่ยอย่างแขกรับเชิญของเราคนที่แล้ว

คนฮ่องกงคนอะไรก็แล้วแต่

เพราะว่าเขามีความเจริญแล้วไง
เขามีความเจริญเรื่องหน้าที่การงาน

ถ้าสมมุติมีเลขแปลกเยอะมันคือความหมุนเวียน
มันเป็นความเชื่อที่ทำให้เขาสบายใจ

เมื่อเขาสบายใจแล้วเขารู้สึกมีกำลัง

เมื่อเขาสบายใจแล้วเขารู้สึกว่าอันนี้เจ๊งไม่เป็นไร

เอาเรื่องบ้านเลขที่นิดนึง บ้านเลขที่ถ้าไม่ดีแต่ว่าเรา เออเนี่ยสำคัญ
อยู่มานานแล้วเนี่ยแก้ก็แก้ไม่ได้

ถ้าคนในบ้านนั้นมีศีลมีธรรม

คนเป็นประธานของบ้านสวดมนต์ไหว้พระมีศีลมีธรรม

บ้านที่เป็นประธานเป็นคนไม่ยึดคุณธรรม

การที่เราจะเอาอะไรก็แล้วแต่มาปิด

เอางี้ละกันถ้าเกิดทำแล้วสบายใจก็ทำไป
แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เชื่อเรื่องแบบนี้

เป็นบ้านที่ผมมีหลังแรกในชีวิต
ที่ผมก่อนหน้านั้นไม่มีบ้าน
บ้านนี้คือมงคลของชีวิต
บ้านนี้กู้ซื้อตั้งแต่ไม่มีเงินเลย

แล้วบ้านเลขที่บ้านที่ได้มาก็เลขที่๒

แล้วต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนราช

เราเราไม่ได้ให้เงินพ่อแม่ใช้แต่ศักดิ์แต่ว่าใช้
เรายังนำพ่อแม่ทำบุญทำทาน

เพราะฉะนั้นพ่อแม่ก็เป็นคนมงคลในบ้าน

ตอนนี้มันมีอยู่อย่างนะว่าเดือนมีนาเมษา
มันมีเลขสองมีดาวสองดวง

มันมีผลยังไงดาวอังคารกับดาวเสา
คือเมื่อดาวเสาคือเลขเจ็ด

หรือเล็กเล็กสำหรับคนทั่วไปใหญ่สำหรับระดับประเทศ

ประมาณสักมีนาเมษาประมาณนี้นะ

มันโคจรสัมพันธ์ทับกันแค่สี่สิบห้าวัน

มันส่งผลต่อราศีอะไรบ้างไหม
ธนูมิถุน

ธนูมิถุนจะมีเอฟเฟค
ยังไงเมื่อดาวสองดวงนี้มาโคจรมาเจอกัน

ต้องระวังให้มากเข้าใจไหมน่ากลัว
แล้วมีวิธีแก้เคล็ดไหมอาจารย์
เมื่ออังคารกับดาวดาวเสาร์กับดาวอังคารโคจรมาเจอกัน

หาจตุคามรามเทพรุ่นใดก็ได้

เอาให้ผมบ้าง เดี๋ยวจัดการให้เอาไหมเอาไหมจัดให้

จะคุ้มภัย หลวงปู่ทวด
ก็เป็นพระโพธิสัตว์นะนโมโพธิสัตว์โตใช่ไหม

ก็ได้พญานาคเลยก็จะพวกนี้กับการภัย

หลังจากวันนี้ ครับ ถูกต้อง
ไปเนี่ยนะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจของคุณนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผม
ตัวพ่อมดดำมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพต้องลาไปก่อนนะครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารนะฮะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
ในมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น